นอกจากจะไปทำบุญเข้าวัดให้อวยพรอธิษฐานให้ตัวเองเกิดมาสวยงาม
พาไปดูความสวยงามของวัดที่จังหวัดสงขลานะคะ
อายุเก่าแก่กว่าสี่ร้อยปีทีเดียวนะ
แต่ว่าสภาพของวัดนี้ยังคงสวยงามมากมายเลยนะคะ
เรากำลังพูดถึงวัดปลักหนูเหนือค่ะ
อยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
เส้นทางไปด่านประกอบห่างจากชายแดนมาเลเซียประมาณสามสิบกิโลเมตร
นี่แหละบรรยากาศภายในวัดนะคะ
ก็ยังเห็นว่ายังคงมีลักษณะของอาคารต่างสวยงามสมบูรณ์อยู่
ต้นไม้ร่มรื่นมีพื้นลานวัดที่สวยงาม
มีสารานั่งเล่นขนาดใหญ่สร้างด้วยไม้เนื้อแข็งที่มีอายุมาหลายชั่วคนเลยทีเดียวนะคะ
เด่นด้วยศิลปะและความประนีต
และนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังพบกุฏิขนาดใหญ่ยกพื้นสูง
สร้างด้วยปูนและไม้ นะคะ
และยังมีเรือนพักหรือว่ากุฏิที่เป็นอาคารขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง
เป็นที่จำวัดของเจ้าอาวาสตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบัน
แต่ลองดูภาพรวมนี้บรรยากาศแบบดีมากเลยนะสวย

อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะคะ
ทุกอย่างสร้างด้วยความประณีตสวยงามแม้ว่าจะศึกกร่อนไปตามเวลาบ้าง
และอีกจุดที่สำคัญนะคะในกุฏิยกพื้นปูกระเบื้องโบราณ
ก็จะพบกับสิ่งต่อไปนี้ที่เขาเรียกกันว่าเป็นโบราณวัตถุ

นี่แหละภายในสาราแห่งนี้นะคะจะมีตะเกียงเจ้าพายุค่ะ
ซึ่งนำมาจากเยอรมัน
แขวนเด่นอยู่บนคานกุฏินะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจนะมองไปตรงกลางเห็นไหมคะ

ใครอยากจะไปสัมผัสกับความสวยงามความเก่าแก่ของวัดโบราณแห่งนี้นะคะ
ก็ไปได้นะที่วัดปลักหนูเหนืออำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา

วันที่ สิบห้า เมษายนนี้ตรงกับวันสงกรานต์
ชาวบ้านปลักหนูก็บอกว่าเชิญชวนนะ
ใครอยากจะไปเที่ยวก็ขอให้มาสักการบูชามาไหว้พระมาเที่ยวได้
แล้วก็แต่งกายย้อนยุคไปด้วยก็จะสวยงาม

เห็นไหมใส่ชุดไทยไปชมเรือนไทยอาคารโบราณต่างแบบนี้

แต่ก็อย่าไปลบหลู่หรือไปทำกิริยาที่ไม่ดีนะ
ต้องค่ะกำลังแบบได้รับความนิยมมากกับกระแสรักไทยไง
ปลุกขึ้นมาใหม่คนก็ตื่นตัวอยากจะไปท่องเที่ยวตามโบราณสถานสำคัญสวย
ซึ่งในประเทศไทยของเรามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ได้เรียนรู้กันเยอะมากค่ะ

เอาล่ะเหล่าบรรดาอเจ้ากับพี่หมื่นนะครับ

จูงแขนจูงมือกันไปนะครับแต่งชุดไทยไปเที่ยวในช่วงเวลาแบบนี้